คุณตาคุณยายเลี้ยงดูหลานชายมาสองคน
คนมาตั้งแต่แบบเบาะนะตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
วันหนึ่งหลานชายขออนุญาตไปเที่ยวงานงิ้วในตัวเมือง
คนหนึ่งเสียชีวิตหลานคนหนึ่งนะ
หลานอีกคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุหนีไป
ตอนนี้คุณตาคุณยายบอกว่าคดียังไม่คืบหน้าเลย
อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตามคดีนี้ให้หลานหน่อย
เพราะว่าเชื่อว่าหลานวิญญาณไม่เป็นสุขแน่
ยังจับคนก่อเหตุคนกระทำไม่ได้เลยนะฮะ
คุณตาคุณยายแล้วก็ญาติของเด็กชายปารเมศอายุสิบสองปี
ผู้เสียชีวิตจากเหตุรถจักรยานยนต์ถูกเฉียวชน
แล้วก็คนที่มาเฉียวชนหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกถนนเฉลิมพระเกียรติ
ติดกับถนนสายเกษตรวิสัยอุ้มเม่า
บ้านหนองแวงตำบลเกษตรวิสัยจังหวัด
ร้อยเอ็ดเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
คุณตาคุณยายและญาตินิมนต์พระสงฆ์สองรูป
มาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
ซึ่งเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวอีสาน

ในการที่จะต้องเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะครับ
โดยนายพงศ์จำปาจันทร์อายุหกสิบห้าปี

เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วก็พี่ชายคือหลานทั้งสองคน
ได้ขออนุญาตตายายไปเที่ยวงานงิ้ว

ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณเจ็ดกิโลเมตร

แล้วก็ตากับยายก็กำชับไว้แล้วนะ

เนื่องจากกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับหลานชายทั้งสองคน

แต่ในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้นะครับ
ซึ่งตอนที่ไปพบกับร่างของหลานที่ไร้ลมหายใจแล้วนะฮะ
ตอนนั้นนะทั้งตาทั้งยายถึงกับเป็นลมล้มซุดกับพื้นเลยล่ะครับ
เพราะเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสียหลานคนเล็กไป
และหลานคนโตก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะยื้อชีวิตไว้นะครับ
คุณตาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า
ตัวของคุณตาเองเลี้ยงหลานทั้งสองคนมาตั้งแต่แบบเบาะ
ก็มีความรักต่อหลานทั้งสองคนมาก

แม้ว่าหลานคนเล็กจะเสียชีวิตไปแล้วนะ
เผลอร้องเรียกหลานที่เสียชีวิตเลย
โดยหลงลืมไปว่าหลานได้จากไปแล้วนะครับ
จึงขอวิงวอนเจ้าหน้าที่นะช่วยหน่อย

ขณะนี้ตั้งแต่เกิดเหตุวันที่สองธันวาคมเนี่ย
คดียังไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับ
แม้ว่าคู่กรณีจะเข้ามอบตัว
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตามฮะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงคล้ายกับมีอะไรชนกันเสียงดังสนั่นเลยนะฮะ

ซึ่งก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บริเวณกลางสี่แยก
โดยพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ห่างจากรถประมาณ ยี่สิบ เมตร
อีกคนนะฮะก็ยังพอมีลมหายใจ ค่ะ
ทีนี้ก็เร่งประสานเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือ
ก่อนหน้านี้อุบัติเหตุในจุดนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
มีคนเจ็บคนตายบ่อยมาก
เนื่องจากรถที่วิ่งเส้นทางนี้ค่อนข้างจะใช้ความเร็ว
ทีนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกันฮะ

ติดตั้งไฟส่องสว่างติดตั้งกล้องวงจรปิดหน่อย

ส่วนความเชื่อเรื่องของตัวตายตัวแทน ค่ะ
ก็เชื่ออยู่นะครับเพราะทุกครั้งเวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

จุดเดิมภายในช่วงเวลาห่างกันไม่นาน
ก็เชื่อเรื่องของตัวตายตัวแทนเหมือนกัน
แต่สิ่งที่เชื่อมากก็คือเรื่องของถนนมันมืด
แล้วก็รถขับเร็วอยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขนะครับ
ส่วนคุณตาคุณยายก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีแล้วก็เร่งรัดในเรื่องของการเยียวยาด้วย
เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
บางทีก็เสี้ยววินาทีก็เกิดขึ้นได้เนี่ยนะคะ